ต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเกิดเหตุการณ์ช่างไฟฟ้าหนุ่มใหญ่ครับ
ดื่มสุราจนเมาแล้วก็ไปทะเลาะกันกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุดท้ายคว้าปืนไปยิงจนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตนะครับ
ปมเหตุเป็นเพราะว่าชอบมีการปล่อยสุนัขที่ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างเลี้ยงเอาไว้ไปกัดกันครับติดตามพร้อมกันจากรายงาน
หลังสิ้นเสียงปืนรัวเก้านัดสังหารผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
นั่นเท่ากับว่าอนาคตของนายเชิดศักดิ์แตงพุกเจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้าอบต.บางขุนกองดับวูบทันที
เพราะเขาคือผู้ก่อเหตุใช้ปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรยิงคู่อริ คือนายประเสริฐมีแป้นเสียชีวิตหน้าบ้านพัก
เหตุเกิดกลางดึกคืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ทั้งคู่เป็นเพื่อนบ้านแต่มีปัญหาเรื่องผู้ตายมักจะปล่อยสุนัขที่เลี้ยงไว้เกือบยี่สิบตัวมากัดสุนัขที่บ้านผู้ก่อเหตุ
ทำให้ทั้งสองมีปากเสียงทะเลาะกันเรื่อยมา
กระทั่งคืนเกิดเหตุนายเชิดศักดิ์และแฟนสาวกลับจากดื่มสังสรรค์กับเพื่อนบ้าน
ระหว่างทางกลับบ้านเกิดมีปากเสียงกับผู้ตายอีกครั้งเรื่องสุนัขที่ออกมากัดกัน
ผู้ก่อเหตุจึงบันดาลโทษะกลับเข้าบ้านไปคว้าปืนมายิงอีกฝ่ายจนถึงแก่ความตาย
แล้วบ้านเขาหมาไงหมามามา โอ้เยอะเลี้ยงเยอะแล้วก็ปล่อยเพ่นพ่านอะปล่อยไหม แล้วเรื่องอะไรกันอะ เยอะครับบ้านเราอะ ปล่อยครับ เรื่องนี่แหละเรื่องหมานะครับ เป็นไงอะ ไม่ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก็เราก็มีอย่างเงี้ยเรื่อง ส่วน
แม่ของผู้ก่อเหตุเล่าถึงรอยล้าวลึกระหว่างสองครอบครัว
เกิดจากหมาของผู้ตายชอบส่งเสียงดังและกัดหมาที่บ้านตนเองเลี้ยงไว้

อีกทั้งฝ่ายนายประเสริฐผู้ตายเคยนำมีดยาวมาขู่ถึงหน้าบ้าน
ส่วนกรณีที่ลูกชายตนเองใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหา
ยอมรับว่าเป็นความผิดและลูกชายยินดีจะชดใช้ด้วยการติดคุก
มาเรื่องเดียวเรื่องอื่นไม่มีคือคือหมาเข้ามาก็จะมาเล้าล้อมกัดกันแล้วก็บอกว่าแกเข้าไปเซมหมาจะได้เข้าเขาก็ไม่ยอมเข้าครั้งที่ทะเลาะกับหนูนะเขาไม่ยอมเข้าเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้านหนูเนี่ยนั่งข้างหน้าเนี่ยบอกแกกลับไปเซมหมาจะได้กลับ เขาก็บอกไล่เหรอไล่เหรอบอกไม่ได้ไล่ก็แกไปแล้วหมาจะตามแกไปใช่ไหมถ้าแกไม่ไปหมาก็อยู่ตรงนี้ก็มาเล้ากัดกันที่หน้าบ้านเนี่ยแล้วเมื่อคืนนี้เขาก็มีเรื่องก็เรื่องนี้อีกแหละท้าเขาอีกแหละ เมื่อคืนก็บอกว่า มีปืนกูก็ไม่กลัวยิงจะยิง
ฝากหลานชายของผู้ตายให้ข้อมูลอีกด้านว่า
เคยนำปืนไปยิงขู่ผู้ตายมาแล้วรอบหนึ่งเช่นกัน
แม้ญาติจะไม่ติดใจแต่ก็คิดว่าการกระทำครั้งนี้โหดเหี้ยมเกินไป
ที่ลงมือกระหน่ำยิงคนไม่มีทางสู้จนเสียชีวิตขาที่
ผู้ตายกับแม่ผู้ต้องหาเขาเคยมีปากเสียงทะเลาะกัน
ตรงนั้นเดี๋ยวก็เสร็จแล้วทางทางลูกทางผู้ต้องหา
เขาก็คิดว่าทางนี้ทำอะไรแม่เขาหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็เลยฝังใจตรงประเด็นที่ว่าอะไร
มันก็มาจากเรื่องสุนัขสุนัขซึ่งมัน โหดร้ายมาก
ถึงสิบเจ็ดเมตรนี่มันไม่ใช่

ความคืบหน้าทางคดีตำรวจได้สอบปากคำ

โดยผู้ก่อเหตุให้การยอมรับสารภาพทุกอย่าง
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนายิงปืนในที่สาธารณะ
มีปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป